ไปดูต่อกันที่คดีของพี่เสกโลโซกันหน่อย
คดีหลายปีผ่านมาแล้วแต่มันยังไม่จบไม่สิ้น
ก็เป็นเรื่องเป็นราวให้บ้านนี้ต้องปวดหัวอยู่เรื่อยนะคะ
หลังจากสารดีกาให้ประกันตัวออกมาแล้วค่ะ
คืบหน้าตอนนี้นะคะพี่การวิพากรให้ทนาย
รวบรวมหลักฐานต่อสู้คดีในชั้นดีกาในวันนัดเดือนหน้าค่ะ
ส่วนสารจะเมตตาหรือเปล่ายังตอบไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ใจก็เป็นห่วงแต่พี่เสกที่มีอาการเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว
บอกเสมอพี่การพูดตลอดว่าเสกห้ามตายค่ะ
ตอนนี้เรื่องคดีก็พยายามให้ถึงที่สุด
ก็บอกเสกว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าดีการ์ต้องสองปีเธอต้องผ่อนคลาย
ดังนั้นเนี่ยเธอเครียดเรื่องคดีถึงขั้นเธอตายนั้นเนี่ย
จริงเนี่ยถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยเธอตายนะ
แล้วพวกอาจารย์จะอยู่กันยังไงคะลูก
นี่ก็ไปตรวจสมองสมองอะไรอะไรเลือดอะไรอย่างนี้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่โอ้โหมีมาต่อเนื่องทุกวันทุกวันเลยนะคะ
นั่นก็คือเกลียนคีย์บอร์ดชอบเข้ามาเม้นค่อนแคะแขวะบ้างอะไรบ้าง
ไม่เห็นด้วยที่พี่เสกกับพี่การกลับมาคืนดีกัน
บางคนนะคุณเปรียบเปลยแรงเลยว่าเป็นผีเน่ากับโลงผู
คู่นี้เอองานนี้พี่การบอกเลยว่าฉันไม่สนจ้ะ
เชิดใส่พวกปากหอยปากปูดีกว่า
มีคนที่แบบไม่แฮปปี้ที่พี่กลับมาจดทะเบียนกัน

เหมือนพี่เสกมีเซนต์ว่า

มาแล้วประโยคนี้ สาม
สัมภเวษีก็คือสัมภเวษีขนาดกวดน้ำให้บ่อยเวลาทำบุญ